นักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับเมื่อวานนี้ได้เข้ารับการตรวจโควิดสิบเก้านะครับ
เพื่อเตรียมทีมเข้าแข่งขันฟุตบอลโลกในอีกสามเกมที่เหลือครับ
ก็ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับก็เดินทางไปตรวจหาเชื้อโควิด๑๙
ตามข้อบังคับของกระทรวงสาธารณสุขในการป้องกันการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า
เพื่อทำการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองในอีกสามเกมที่เหลือ
การตรวจครั้งนี้นะครับก็นำโดยอากิระนิชิโนหัวหน้าผู้ฝึกศร
พร้อมด้วยทีมสตาร์ฟโค้ดและก็นักเตะอย่างธิติพันธ์พ่วงจันทร์สารัชอยู่เย็นแล้วก็เจริญศักดิ์วงกรครับ
หลังการตรวจอากินานิชิโนกล่าวว่าหลังจากการที่เก็บตัวฝึกซ้อม
จะเป็นเกมที่ยากแต่ก็เชื่อมั่นในฝีเท้าของลูกทีมทุกคน
โดยตนขอโฟกัสในการเก็บสามคะแนนในแต่ละนัด
เพื่อพาทีมชาติไทยเข้ารอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายให้ได้นะครับ
ส่วนนักฟุตบอลทีมชาติไทยมีโปรแกรมเข้าเก็บตัวฝึกซ้อมชุดแรก

ก็คือชนบุรีเอฟซีสิงห์เชียงรายยูเนเต็ดบุรีรัมยูเนเต็ดแล้วก็ชูแบงคอกยูเนเต็ด
จะเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าในวันที่เจ็ดพฤษภาคม
แล้วก็จะเข้าแคมป์ในวันที่สิบพฤษภาคม
และมีโปรแกรมอุ่นเครื่อง สอง นัดพบกับทาจิกิสถาน แล้วก็ทีมชาติโอมานในวันที่ ยี่สิบห้า แล้วก็ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม
ก่อนทำการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองนะครับ
โดยโปรแกรมการแข่งขันก็มีดังนี้นะครับย้ำกันอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ
วันที่ สาม มิถุนายนทีมชาติไทยพบกับอินโดนีเซียที่สนามอัลมักตุมสเตเดียม
แล้วก็วันที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับทีมชาติไทยพบกับมาเลเซียที่สนามอัลมักตูสเตเดียมนะครับ
ทั้งสามเกมเนี่ยแข่งขันในเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที
โดยไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็ถ่ายทอดสดให้ชมเช่นเดิมนะครับ